มาดูที่สระบุรีครับชาวบ้านนี่เขาร้องเรียนเลยพี่บุ๊คพี่ปุ้ยฮะ
เขาบอกว่ามีพระรูปหนึ่งเนี่ยนะไม่ชอบอยู่วัดอะ
อยู่วัดแล้วเบื่อหรือยังไงไม่ทราบ ชอบไปขายของฮะ
ไปอยู่มินิมาตรเฉยเลยครับวัดที่ว่าเออมินิมาตรที่ว่าเนี่ย
อยู่ริมถนนพิชัยตะบนปากเพลียวไปถึงเจอพระก่อนเลย
อืม และข้างๆคืออดีตภรรยาครับ ครับ อ้าว
อดีตภรรยามาอยู่กับพระรูปนี้ครับ
นี่กำลังนั่งฉันเพลอยู่เลยนะฮะอยู่ที่โต๊ะอาหารภายในร้าน
สอบถามชื่อว่าพระรื่นอายุแปดสิบปี

พระรื่นเนี่ยบอกว่าตนเนี่ยเป็นพระพักอาศัยอยู่ที่ไหนก็ได้
บอกอย่างนั้นเลยซึ่งการอยู่ด้วยกันนั้นกับผู้หญิงเนี่ย
จะบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์มันอยู่ที่ใจ อ้าว

และที่ผ่านมาไม่เคยผิดสินข้อใด
ตอนที่เจ้าหน้าที่ถามนะท่านโวยวายใหญ่เลยคุณ

แล้วท่านก็บอกไม่มีนะอาบัติปราชิกเนี่ยไม่เคยเลย
และตัวท่านก็ไม่ได้ไปฆ่าใครที่ไหน

เอาก็อยู่กันแบบนี้ก็ไม่เห็นเดือดร้อนใครนี่
และที่พระมาอยู่ที่นี่เนื่องจากว่าตัวพระรื่นเนี่ยนะฮะ
ต้องไปหาหมอต้องฉีดยาเพราะว่าท่านไม่ค่อยสบาย
และเมื่อกลับไปไม่ได้งั้นก็ให้อยู่ที่นี่ไปก่อนแล้วกัน
ไปถามเจ้าคณะตำบลหน้าพระลานครับพระครูประสาทสรคุณ
ก็บอกว่าได้รับการร้องเรียนถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของพระรูปนี้
เพราะท่านมาอยู่ประจำที่นี่แรมปีแล้วนะ
มาอยู่ไม่พอนั่งขายของด้วย
ผิดกฎระเบียบของมหาเถระสมาคมที่ระบุไว้ว่า
พระภิกษุต้องมีที่พักเป็นหลักแหล่งสังกัดชัดเจน
ซึ่งพระครูประสาทครับบอกว่าจะนำเรื่องนี้แจ้งไปยังเจ้าคณะจังหวัดบุรีรำ
ต้นสังกัดให้ทราบเลยแล้วก็ให้เรียกตัวพระรื่นเนี่ยกลับไป
แต่ถ้าพระรื่นยังดื้อนะยังไม่กลับไปเนี่ยเดี๋ยวจับศึกครับ
ก็ไม่ได้ทำอาบัติจะบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์มันอยู่ที่ใจ แต่ว่าไม่อยู่ในวัดนะ
พระครูประสาทบอกว่าถ้ากระทำผิดชัดเจนและถือว่าต้นสังกัดได้รับทราบแล้วเนี่ย
เดี๋ยวจับสึกแน่นอน ครับ ค่ะ แบบนี้ก็มีด้วย นะครับ ครับ